ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะ
เร่เข้ามาจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดของเรา
ดูสิว่าราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ

มาดูราคาของผักกันหน่อยเพราะว่ามีความผันผวนเล็กน้อย
ผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาท

พริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทนะคะ
ชีไทยกับพริกจินดาแดงก็จะมีราคาปรับขึ้นปรับลง

เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า